คุณผู้ชมคะดูเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศ
ดูเรื่องเกี่ยวกับฟ้าฝนกันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเสี่ยงท่วมฉับพลัน ครับ

โอ้โหเพราะเมื่อวานนี้กรุงเทพมหานครก็ฝนตกหนักมากนะ
ใช่ค่ะคือวันนี้ทางกรมอุตุก็คาดการณ์ไว้เหมือนกัน
ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนจะตกทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตก
แล้วที่หนักที่สุดเลยก็คือเป็นภาคตะวันออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ

เพราะว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของประเทศนะฮะ

มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่
ยังคงมีกำลังแรงนะฮะดังนั้นโอ้โหทุกภาคเลย
วันเนี่ยฝนตกนะฮะ
ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
เมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยเราพากันไปที่ระยองค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยระยองภาคตะวันออกนี่โอกาสตกร้อยละแปดสิบนะคะ
เมื่อคืนนี้บริเวณซอยเทศบาล สามสิบสี่ทับสิบเอ็ด ทะลุออกถนนสายบูรพาพัฒน์
ที่หมู่ห้าตำบลบ้านฉางที่ระยองเนี่ยนะคะ
ก็ฝนตกหนักเป็นชั่วโมงค่ะ
ทำให้พื้นที่เสี่ยงที่เป็นแอ่งกระทะในเขตเทศบาลเมืองบ้านฉางเนี่ย
น้ำท่วมขังสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน

แช่น้ำเสียหายหลายคัน
แต่พอฝนหยุดตกตกมาสักชั่วโมงกว่าค่ะคุณผู้ชม
พอฝนหยุดปั๊บเนี่ยน้ำก็สามารถระบายได้อย่างช้า

แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ไปคอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็ไปช่วยเรื่องของการระบายน้ำด้วยนั่นนะคะ

ส่วนกรุงเทพมหานครอย่างที่บอกไป
สภาพอากาศที่ฝนตกหนักทั้งคืนตั้งแต่สองทุ่มของวันที่ยี่สิบ

หลายพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขังนี่เราพาลงอุโมงค่ะคุณผู้ชม

น้ำเนี่ยท่วมถึงเช้าวันนี้เลย

ยังไม่ลดคือรถสัญจรได้แค่เลนเดียวอะค่ะ
ก็เลยทำให้การจราจรบริเวณตรงนั้นมันติดขัดอย่างหนักเลยนะคะ

คนกรุงก็อาจจะต้องวางแผนเรื่องของการเดินทาง

พบฝนกลุ่มใหญ่จะเคลื่อนตัวจากทางทิศตะวันออกเนี่ยเข้ามาปกคลุมกรุงเทพ
ดังนั้นเย็นนี้ฝนอาจจะตกหนักจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลย
ใช่นะครับฟ้าครึ้มนะฮะฟ้าครึ้มเลยนะฮะ
สำหรับวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับ
แล้วก็แน่นอนฝนฟ้าขนองมันมาพร้อมกับลมด้วยนะฮะ
สำรวจความเสียหายกันหน่อยในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ค่ะคือที่จะพาไปสำรวจความเสียหายเนี่ยนะคะ
ด้วยเพราะว่าร่องฝนที่มันพาดผ่าน
เลยมีลมแรงหลายพื้นที่เลยอย่างที่ลาดพร้าวค่ะ
ใกล้เคียงกับปากซอยลาดพร้าวหกสิบเก้าที่วังทองหลางเนี่ย
ดูสิ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้เห็นสภาพของนั่งร้าน
นั่งร้านที่เอาไว้ให้คนงานขึ้นไปก่อน
สร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงเนี่ย
มันล้มมาทับสายไฟค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ตามมาเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้เสาไฟฟ้าหักสองต้นอันนี้นั่งร้าน

เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งโอ้โหพอเห็นแบบนี้ก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันเนาะ
ฝนตกอย่างนี้ฮะนั่งร้านมาถล่มได้
พวกอุปกรณ์ในการก่อทรงก่อสร้างเนี่ยนะฮะ
โอ้โหแล้วยิ่งตอนนี้การก่อสร้างรถไฟฟ้าหลายเส้นเลยค่ะ

ประมาณสองทุ่มครึ่งในพื้นที่ฝนตกเยอะลมก็พัดแรงมาด้วย
นั่งร้านตอนแรกมันก็เอียงก่อนนะคุณ
เอียงเอียงเอียงมาเสร็จแล้วปุ๊บก็มาล้มทับสายไฟ
ช่วงนั้นไม่มีพนักงานเข้าไปทำงานค่ะ

ทีนี้นั่งร้านนี้อย่างที่บอกเขาเอาไว้ให้คนงานปีนขึ้นไปทำงานด้านบน

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมาตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกทีนึงก่อน
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันลมพัดอย่างเดียว
หรือว่ามันต้องรับน้ำหนักของฝนหรือยังไง
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะว่าก่อนจะมีการทำงาน
ก็จะมีการตรวจอุปกรณ์ทุกครั้งให้พร้อม
แล้วเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของโครงการก่อสร้าง
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เกิดอุบัติเหตุ
แต่คุณผู้ชมเราเป็นคนรับข่าวสาร
บางทีเราจะได้ยินโอเคมันอาจจะไม่ใช่สายสีเหลือง

แต่มันก็คือการก่อสร้างรถไฟฟ้านี่แหละนะฮะ
มันมีอุปกรณ์อุปกรณ์ตกหล่นลงมานะ

หน้านั้นเราก็เพิ่งจะนำเสนอไปนะครับ
ว่าขอบปูนของสถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
รับน้ำไม่ไหวก็ล่วงลงมาเหมือนกัน

ต้องเตือนกันเลย สองสาม วันนี้ระวังเลย
ฝนตกทั่วไทยแน่นะครับ